เอาตามกันต่อหน่อยสำหรับกรณีในแจ๊บกับมิ้นที่ก่อเหตุตีหลานบุญธรรมจนตายแล้วก็อำพรางศพด้วยการเอาไปโบกปูนอยู่ในถังน้ำแข็งอะนะคะ
ล่าสุดเนี่ยอย่างที่รู้กันว่าฝ่ายภรรยานี่ล่าสุดก็ถูกฝากขังไปแล้วเรียบร้อยเหมือนกัน
ในข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นทำลายศพนะคะเพราะว่าภาพวงจรปิดมันฟ้องหมดอะ
ว่าเห็นตั้งแต่ตอนก่อเหตุพากันไปหาอาวงอาวุธไปหาอุปกรณ์ในการที่จะอำพรางศพ

ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องของกลางก็คือถังน้ำแข็งสีน้ำเงินนะคะ

คือหลังจากที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเขาลงพื้นที่อะไรเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ต้องเก็บรวบรวมเอา วัตถุพยานต่าง

ที่วันที่ตำรวจไปเคาะปูนอะ
ไปกระเทาะปูนที่โบกเอาไว้ออกนี่นี่นี่นี่เขาเก็บหมดนะคะ

เสื้อผ้าน้องเอ๋ยไม้เบสบอลเอยแล้วก็ถังอันเนี้ย

คือของกลางในคดีพวกนี้เนี่ยต้องเก็บจนกว่าคดีจะสิ้นสุดนั่นแหละ
ใช่ค่ะเพราะมันคือวัตถุพยาน
ก็ไปเก็บเอาไว้ที่โรงพักที่สนบังเขนนะคะ
เป็นช่องทางเดินขึ้นบันไดด้านข้างสอนอบางเขนแล้วก็ปิดประตูเหล็กเอาไว้
บังเอิญ เขาบอกตีสาม เช้ามืดวันเนี้ยตีสาม อะนักข่าวช่องหนึ่งเขาเดินทางไปติดตามความคืบหน้าคดีอื่น ทำไมฮะ อ่าตีสามคืนที่ผ่านมาเนี่ย
แต่ไปที่สอนอบังเขนนี่แหละ ครับ เขาเดินผ่านจุดวางของกลาง แล้วก็หันไปเห็นไอ้เจ้าถังน้ำแข็ง
นี่ขณะเขาเอาผ้าเอากระดาษแปะไว้แล้วนะพี่อุ๋ยนะ เขาเดินผ่านแล้วเขาเห็น เขาบอกเขาเห็นเงาดำ
นั่งอยู่บนถังน้ำแข็ง เหมือนนั่งห้อยขาอยู่บนถังน้ำแข็งอะค่ะ
เห็นตอนกี่โมงนะ ตีสามค่ะ
คือนักข่าวเนี่ยเขาจะมีนักข่าวตะเวนตอนกลางคืน
ใช่ที่เขาไปเฝ้าตามโรงพักต่างเผื่อมันมีเหตุมีอะไรอย่างนี้
บังเอิญเมื่อคืนนี้เข้าไปเรื่องของคดีที่สอนอบังเขน
ใช่คดีอื่นแล้วเดินผ่าน

ใช่เขาก็ตอนแรกเขาก็คิดในใจว่าตาฝาดเปล่าวะ
ก็เลยไปคุยกับ รถยกเอกชนคนหนึ่งชื่อในต่อที่เขาจะจอดประจำอยู่สอนอบังเขนนี่แหละบอก
พี่พี่ไปดูเป็นเพื่อนกันหน่อยดิ
คือมันไม่แน่ใจเผื่ออาจจะคิดไปเองไง
ไปพากันกลับไปดูอีกรอบหนึ่งทั้งคู่
เขาบอกอุ้ยนี่มันถังน้ำแข็งที่มันเพิ่งเป็นข่าวนี่นะ
คือทีแรกไม่รู้ว่าถังอะไรถังน้ำแข็งแบบไหนยังไงใช่ไหม

เออ เขาบอกเอาแล้วยังไงดีอะ
พอเช้ามาปุ๊บเลยพากันไปใส่บาทเลยนะคะ

คุณตำรวจเจอบ้างไหมอะนักข่าวเจอแล้วนะ
คุณตำรวจก็เลยเอางี้ละกันตำรวจไม่เจอหรอก
แต่ก็เผื่อบางคนกลัวเนอะเพราะมันก็เป็นที่เก็บศพ
เอาง่ายถังน้ำแข็งนี้มันกลายเป็นที่เก็บศพอำพลางศพไปแล้ว
นี่ที่เห็นยกนี่ไม่ได้ยกไปทิ้งนะคะ
ย้ายไปเก็บไว้ที่ห้องขังของสอนอชั่วคราวลดความกลัววันกลัวของประชาชนเผื่อใครต้องเดินผ่านไปผ่านมา
เราส่งเบิร์ตวีรยุทธ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะคะไปตรวจสอบ
ผู้กำกับสนบังเขนก็บอกว่าย้ายไปแล้วล่ะ
ย้ายไปอยู่ห้องเก็บของกลางหลังโรงพักให้มันรับสายตาคนแล้ว
คนเดินผ่านไปผ่านมาเห็นจะได้ไม่กลัว
แต่ทีนี้เขาบอกว่าจังหวะที่พนักงานสอบสวนยกถังน้ำแข็งของกลาง
แล้วก็ถุงเสื้อผ้าถุงไม้เบสบอลของคดีนี้
ไปที่ห้องเก็บของกลางค่ะ
คุณตำรวจเขาเคาะถังน้ำแข็งด้วยพี่อุ๋ย
แล้วบอกว่าไปดีนะหนู
ลองดูนี่นี่ลองดูจังหวะนี้ลองดูจังหวะนี้ค่ะ

ลุงกลัว ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ลุงพูดอะไรเมื่อกี้

ไม่ต้องมาลุง ลุงกลัวเหรอ?

อ๋อคือเมื่อกี้พูดกับเขาว่าอะไรนะคะ ไปดีนะหนู

อันนี้ไม้เม็ดบอลเหรอคะ ที่ทรงส่วน อ๋อ

ใช่ อ๋อนี่ถัง
ตำรวจไทยใครว่ากลัวผีไม่มีนะคะ

ไม่ต้องมาหาลุง กลัวเหรอ นี่ แต่ของ
ในคดีพวกนี้เนี่ยตำรวจยังไงเขาต้องรักษาไว้ก่อนไง

เอ้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ที่สอนอบังเขนล่ะเจออะไรไหม

พอดีเมื่อเช้าพาลูกชายมาเข้าห้องน้ำที่สอนอบังเขนจังหวะเดินผ่านทาง
ใต้บันไดที่มีถังน้ำแข็งที่วางอยู่นี่แหละ
ลูกยกมือขึ้นมาบ๊ายบายแล้วก็ส่งว่าส่งจุ๊บแบบนี้ค่ะ

ใช่แม่หันควับไปดูเลยว่า
ลูกแม่บ๊ายบายใครส่งจุ๊บให้ใคร

พูดกับพี่แล้วก็ชี้มือไป

หันไปตามมือเอาแล้ว

อุ้มเนาะเขาก็โบกมืออย่างเงี้ย เราก็ถามอะไรลูกเขาก็ชี้พี่ แล้วเขาก็ส่งจูบอย่างเงี้ย ส่งจูบ ใช่ใช่ใช่ใช่เขาส่งจูบอย่างนี้ด้วย เออ ส่ง ส่งจูบแบบนี้ คือ
ชี้ตรงถังเลยตรงนั้น ไม่ไม่ไม่ก็ตรงทางเดินออกอะ
เขาก็ชี้ไปทางนู้นน่ะทางทางประตู ทางออก ไม่มีใครเลย แต่ตรงนั้นน่ะไม่มี ไม่มี ไม่มีเราก็มองแล้วไม่มีใคร

ใครเดินลงมาเราก็เลยถามว่าใครเขาก็บอกว่าพี่

อย่างที่บอกว่านางสาวนิรมนต์
ภรรยาของแจ๊บอะก็หนึ่งในผู้ต้องหาด้วย

คนที่เชื่อ เขาก็จะเทใจไปเลยว่า น้องมาแน่ๆน้องมาชัวร์น้องต้องมาบอกอะไรสักอย่างแน่
ฝั่งคนที่เขาเชื่อทางวิทยาศาสตร์คือไม่ได้เชื่อเรื่องผีเขาก็จะบอกว่าอ๋อไฟมันตก
อันนี้แล้วแต่มุมมองนะคะก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนใครอยากมองมุมไหนก็ได้นะคะ
ส่วนของกลางทั้งหมดในคดีนี้อย่างที่พี่อุ๋ยบอกค่ะว่ามันจะต้องถูกเก็บเอาไว้จนกว่าจะมีคำพิพากษาให้สิ้นสุดคดี
อยู่ที่ห้องเก็บของกลางนี่แหละหลังจากนั้นเนี่ยค่อยรอรับคำสั่งว่าจะเอายังไงต่อไป
จะทำลายหรือว่าส่งกลับไปยังผู้เสียหาย ซึ่งถ้ามันเป็นของกลางที่ไม่มีใครจะรับคืนนะคะ

พระรัตนยาโนหลวงตาของน้องที่เสียชีวิตที่เป็นคนทำพิธีเรียกดวงวิญญาณน้องออกมาจากบ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
พระท่านเล่าบอกว่าวันที่ไปเชิญดวงวิญญาณก็เกิดเรื่องบังเอิญขึ้น
เพราะคนที่ถือกระถางทูบกับคนที่ถือตะเกียงเนี่ยถือของสองอย่างมาชนกัน

และช่วงประกอบพิธีเนี่ยพระหลวงตาก็บอกว่าได้กลิ่นศพชัดเจนเลย
ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะมีพิธีชาปนกิจร่างของน้องแล้ว
หรืออะไรเนี่ยพระรัตนยาโนบอกว่าก็
เห็นว่าเดินทางมานะแต่ก็ไม่รู้ว่ามาจริงหรือเปล่า

ส่วนวันนี้ตำรวจก็นำตัวนางสาวนิรมนไปขออำนาจศาลอาญารัชดาภิเษกฝากขังเป็นครั้งแรกนะคะ
ข้อหาคือช่วยผู้อื่นกระทำความผิดเพื่อไม่ให้ต้องโทษ
ร่วมกันซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายปิดบังสาเหตุการตาย
และไม่ให้การช่วยเหลือบุคคลอื่นที่ตกอยู่ในภัยอันตราย
ซึ่งในชั้นสอบสวนเนี่ยนางสาวนิรมนให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาค่ะ
ประกอบกับว่าเธอก็ไม่ได้เตรียมหลักทรัพย์มา
พนักงานสอบสวนก็เลยคัดค้านการประกันตัวนะคะ

พอทีแรกคนก็อ้าวตอนแรกให้ปล่อยตัวชั่วคราวไปก่อน
เพราะบอกให้การเป็นประโยชน์ด้วยที่ตำรวจบอกตอนแรกสุดเลย

เพราะพฤติการมันชัดเจนมากมากครับ